เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปหนึ่งที่

ฮอตมากไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลย

คนร่วมร้อยคนแห่มาแก้บนกัน
มีแตรวงมีวงดนตรีสนุกสนานคึกคักมาก

ไปไปหากุมารน้องพอชกันค่ะ
น้องใบตองที่ฟังอยู่เนี่ย
จังหวะแบบนี้มันเต่างอยใช่ไหม

ก็ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นบรรยากาศนะคะคุณผู้ชม
เห็นไหมมีขบวนแตรวงมีวงแบบ
โอ้โหเล่นกันแบบยิ่งใหญ่อะ

ป่าช้า ป่าช้าหน้าวัดท่าหลวงพลที่ตำบลท่าชุมพลอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
หรือที่บริเวณศาลกุมารน้องพอร์ตนี่แหละแต่ละคนคุณดูเออสุดสวิงริงโก้
เห็นแบบนี้อารมณ์ดีเพราะอะไร อะไรฮะ
ก็ถูกรางวัลกันไปไงคะคุณก็เลยคึกคักนะคะนี่ค่ะแตรวงชุดใหญ่จัดเต็ม
ชาวบ้านเนี่ยเขาแห่กันมาเยอะขนาดนี้เพราะอย่างที่บอกไปก็คือเขาแห่มาแก้บนกัน
หลังจากที่มาขอโชคขอลาบจากกุมารน้องพอร์ตแล้วก็ถูกได้โชคได้ลาบกลับมาแบบ
จะไม่สนุกสนานจะไม่อารมณ์ดีในการโยกย้ายกันขนาดนี้ได้ยังไง
ต้องบอกเลยนะว่าชาวบ้านที่มาแก้บนมากันเกือบร้อยคน
ที่ยืนอยู่เนี่ยคือถูกทั้งนั้นเอาง่ายคือได้โชคได้ลาบจากกุมารน้องพอสทั้งนั้น

ทั้งหมดนี้ถูกรางวัลบางคนเขาบอกว่าได้โชคติดกันมาเจ็ดงวด

อ๋อเหรอ ก็มีนะคะจริงมาจากทั้งในโพธารามเอง
รวมไปถึงจังหวัดอื่นใกล้เคียงก็มีเหมือนกันนะ
บางคนเขาบอกนี่ได้โชคได้ลาบมาเกือบล้าน

ใช่คือคุณวิไลวันขุนไกรวงเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนหน้านี้เขาเปิดดูข่าวก็คือดูไทยรัฐทีวี

กุมารน้องพอร์ตเนี่ยให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านนะ
แล้วก็ประจวบกับว่าตัวเองมีโอกาสผ่านมาที่ราชบุรี
ก็เลยอะมีโอกาสแล้วก็แวะขอโชคขอลาบกับน้องพอสซะหน่อยก็แล้วกัน

เขาบอกว่าฝันว่ามีเสียงผู้ชายมากระซิบมาบอกเขาบอกว่า

รางวัลนะ บอกอย่างนี้เลยเหรอคะ?
เงินเยอะเลยหลักแสนเลยนะ

ก็เลยอะตื่นขึ้นมาเฮ้ย ไปซื้อดีกว่า

ไปซื้อเอาไว้ดีกว่าติดไว้หลังจากที่ฝันไปแล้วไง

แล้วหลังจากนั้นก็ฝันอีกว่า

น้องพอร์ตเขาอยากให้มีแตรวงมาเล่นมารำที่ศาล

มาเต้นด้วยให้เกิดความสนุกสนาน

ถูกรางวัลจริงได้เงินมาเกือบล้านบาทแบบที่ฝันไว้เลย
ก็เลยรีบจัดแจงเลยค่ะจัดแตรวงมาแก้บนตามที่เคยขอ
รวมไปถึงมีอาหารขนมจีนแกงเขียวหวาน ผลมงผลไม้
รวมไปถึงของลงของเล่นเนี่ยมาแก้บนให้กุมารน้องพอร์ตมากมาย
อย่างที่เห็นแบบนี้รถตักรถไถอะไรมาหมดเลยอะคุณ
ได้ยินได้ฟังกันไปแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมตรงนี้ว่า
เรื่องทั้งหมดนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เรื่องของโชคราบเรื่องของความเชื่อต่างอย่างนี้มันเป็นเรื่องของแบบส่วนตัวจริง
บางคนบอกว่าเฮ้ยเรามานำเสนอแบบนี้ให้งมงายอีกแล้วเนี่ยเบื่อจังเลย
และเขาก็มีวิธีการแก้บนแบบที่มันแตกต่างกันออกไปเพราะอย่างที่บอกว่าคนไทยอยู่กับความเชื่ออยู่แล้ว
เดี๋ยวไปมั่งได้ไหม ไปบนให้ทีมชาติไทยเก็บชัยชนะในวันนี้ให้ได้ ได้ได้ดิฉันไปด้วยนะ
แล้วเสร็จถ้าชนะคุณจะไป

แก้บนพอ แก้แก้ล่างเดี๋ยวชาวบ้านแตกตื่น แก้บน

ดิฉันจะให้ทีมงานไปถ่ายทำคุณ

มีการท้ากันกลางรายการ

บุรี โพธาราม ที่ไหนราชบุรี

ฝากคนแถวนั้นไปขอไว้ก่อน

ร่วมล้านคนแล้วนะ

พวกเราชาวไทยกันมานมนาน